รวมถึงเรื่องของความเคลื่อนไหวการจัดการแข่งขันมวยในกีฬาโอลิมปิกครับ
ที่รัสเซียนัดที่สามหรือว่าเกมสุดท้าย
สาวไทยพบกับสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่าแล้วก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งได้ครับ
แพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซต สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบเจ็ด

ชนะห้าแพ้สิบมีสิบหกคะแนน
จบอันดับที่ สิบสอง จากการแข่งขันทั้งหมด สิบหก ทีมครับ
ส่วนวันชายหาดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลกที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ทีมไทยหนึ่งเอาชนะนักกีฬาจากทางแคนาดาครับ
เซตรวด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด
พิชากรแล้วก็พานุพงศ์จะแข่งขันไปตอนนี้นะครับ

จบที่สองของกลุ่มนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบยี่สิบสี่ทีมได้ครับ
พระวรรณจันทวิชัยกับทางสรัญญาแลสุด
ทีมไทยหนึ่งก็เอาชนะนักกีฬาจากอินโดนีเซียไปได้นะครับ
เซตรวด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ครับ
เก็บชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จหลังจากแพ้เยอรมนีมาครับ อย่าลืมติดตามนะครับการถ่ายทอดรายการนี้ได้ในช่วงบ่ายวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ในเวลาบ่ายสองสี่สิบห้าถึงห้าโมงเย็นและติดตามบันทึกการแข่งขันได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาตีหนึ่งครึ่งเป็นต้นไปครับ